มาดูคลิปที่เขาเอาไปโพสต์บอกว่า
ผมถูกตำรวจตืบห้าคนตืบผม
แล้วยัดข้อหายัดผมใส่ห้องขัง
จริงเรื่องนี้นะครับได้รับการยืนยันแล้วก็เปิดเผยแล้ว
แต่ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังก่อน
หนุ่มสุพรรณคนนี้ครับนะฮะอยู่สองพี่น้อง
นะครับโพสต์ภาพหน้าผากบวมปูดเลยมีรอยแผลถลอกที่ขาด้วย
ตำรวจสายตรวจสองพี่น้องทำร้ายประชาชน
เพราะนับถือเครื่องแบบหรอกนะแน่จริงถอดเครื่องแบบมาเจอกันสิ
ทำเกินกว่าเหตุกันแกล้งไม่ใช่ตำรวจทุกคนนะครับ
เฉพาะที่มากันห้าคนเมื่อคืนนี้ส่วนสาเหตุของเรื่องนะครับ
อธิบายต่อบอกว่าจะไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แต่เกิดลืมเอาหน้ากากอนามัยไปด้วยทางร้านก็ไม่ให้เข้า
แล้วก็ไม่ขายของให้ก็เลยมีปากเสียงกัน
พนักงานในร้านจึงโทรแจ้งตำรวจนะครับ
ตำรวจมาถึงก็มีการรุมทำร้ายแบบห้าต่อหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโอละพ่อครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอย่าหาทำ
นี่ฮะคลิปนี้มายืนยันเป็นภาพพี่อู๊ดเนี่ยครับ
พี่อู๊ดนะฮะเนี่ยฮะยืนคุยอยู่กับตำรวจอยู่นะครับ
แล้วขณะคุยอยู่ดีนี่ เอาหัวโขกราวซะงั้น
ไอ้ที่ปูดเนี่ยแสดงว่าเอาหัวโขกราวเองนะครับ

มันไม่ปูดได้ยังไงอะพี่อู๊ด
พอเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องทำร้ายตัวเองแล้วครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ที่ตอนแรกเอาคลิปนี้ไปลงนะ
แนะนำเลยตำรวจสองพี่น้องเอาไปเป็นหลักฐานดำเนินคดีเลยครับ

ทัวร์ลงเลยครับชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปรุมต่อว่า
อยู่ไม่ไหวแล้วครับพี่อู๊ดปิดเฟสไปเลยครับ
ต้องหนีแล้วล่ะค่ะต้องบินแล้วล่ะค่ะ